เอาคุณขาไปต่ออีกหนึ่งเรื่องละกันค่ะ

ผลงานเพลงไม่ค่อยเห็นแต่ว่าออกรำรายการต่างบ้างนะคะ

แต่ความนุ่งสั้นนี่แหละกลายเป็นประเด็นล่าสุดเลยนะ
ก็นั่งอยู่ในอิริยบทสุดชิลเลยค่ะในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
พร้อมข้อความเชิงตั้งคำถามว่า
เธอตั้งใจหรือลืมตัวว่าโต๊ะเป็นกระจกใส

กลายเป็นนี่โฟกัสผิดจุดค่ะ
ไปที่โฟกัสที่โต๊ะนะคะซึ่งเป็นกระจกใสนะคะคุณ
แล้วก็มาคอมเมนต์วิภาควิจารณ์กันไปต่างนานาเลยนะ
ในขณะที่บางคนค่ะก็ตั้งข้อสังเกตเลยนะว่า
ภาพดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นการตัดต่อหรือไม่อย่างไร
แล้วก็ผลงานของเธอดีกว่านะที่จะมาแบบ

แต่ว่าจริงถ้าเกิดว่ามองในอีกด้านหนึ่งเนี่ยคุณ

เรื่องการแสดงเรื่องร้องเพลงทำอาหารก็เก่งด้วย
ใช่เลยไม่ใช่ธรรมดานะคะรสชาติไม่ได้ดีอย่างเดียว
หน้าตาโอ้โหละมุนเหมือนพัฒนาคารอาหารเหมือนเชฟดังมาทำให้เลยนะคะคุณ
แล้วช่วงนี้นอกจากอาหารแล้วนะยังมีการร้องเพลงซุ่มร้องเพลงนะ
กับคุณกิฟซ่าด้วยไม่รู้มีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า